คุณอุ้งอิ๊งแถลงอย่างเป็นทางการว่าคุณพ่อจะกลับเมืองไทย สิบ สิงหาคม
แล้วคุณทักษิณเองก็ยืนยันผ่านการโฟนอินผ่านวีดีโอคอลต่างด้วยนะครับ
ถ้านับถอยหลังก็อีกสองสัปดาห์นะครับสิบสี่วันมาดูความพร้อมกันหน่อยก็แล้วกัน
คนเสื้อแดง ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานครับพี่เต้นและคุณผู้ชม
ตอนนี้เขาเตรียมแล้วนะครับขึ้นป้ายเมื่อวานนี้สุขสรรค์วันคล้ายวันเกิด
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีของอดีตนายกทักษิณตอนนี้หลายคนบอกว่าเตรียมรถรถตู้รถส่วนตัว
บางคนจะเหมารถไฟมานะฮะจะเดินทางมากันที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยสิบสิงหาคมครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนวดีตันติศิรินครับเป็นที่ปรึกษากลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน
บอกว่าหลังจากมีสัญญาณการเตรียมเดินทางกลับมาไทยของอดีตนายกทักษิณ
แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงภาคอีสาน ประสานงานกับแกนนำกลุ่มสตรีเสื้อแดงภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัด
เขาบอกว่าทุกคนดีใจมากที่รู้ข่าวนี้แล้วเฝ้ารอคอยข่าวการเดินทางกลับบ้านกลับเมืองไทยมานานเป็นสิบกว่าปี

ภาคประชาชนคนเสื้อแดงนัดแนะกันบอกว่าอย่างนี้ครับ
จะพบกันเช้าวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ เจอกันที่ไหนสนามบินดอนเมืองครับ
เพราะตามข่าวคุณนุ้งอิงบอกเลยว่าเป็นการระบุวันและสถานที่ชัดเจนว่า สิบ สิงหาที่สนามบินดอนเมือง

ซึ่งจะมีการเดินทางมาจากรถยนต์ส่วนตัวด้วยเหมารถตู้ด้วย
เดินทางด้วยรถไฟเส้นหนองคายกรุงเทพ
จะทยอยเดินทางกันตั้งแต่ เก้า สิงหานะครับ ถ้าตีรถไฟเข้ากรุงเทพเนี่ย
ก็มั่นใจว่าทุกตู้ทุกขบวนน่าจะเต็ม
เพื่อจะมาร่วมแสดงความยินดีต้อนรับคุณทักษิณกลับเมืองไทยฮะ
ทุกคนดีใจ เพราะมันเหมือนกับว่า สิบหก สิบเจ็ด ปีที่รอคอย
วันนี้ท่านกลับมามันมันเป็นความหวังที่ที่จะเป็นจริง
เรานัดกันเลยว่าเช้าวันที่สิบที่ดอนเมือง
คาดว่าคนเสื้อแดงที่ขอนแก่นเนี่ยเขาเคยเขาเคยไปราชประสงค์
เขาก็จะนั่งรถไฟฟรีไป นะคะ แล้วยิ่งไปดอนเมืองอะมันง่าย

เพราะฉะนั้นรถไฟสายกรุงเทพหนองคายนะคะ รับรองเต็มแน่คืนวันที่เก้า

คือมันเป็นน้ำใจ ที่ ที่เราจะมอบให้ท่าน
นี่ครับน้ำใจจะมอบให้กับอดีตนายกทักษิณ
แต่ว่าทีนี้เขาก็มีความเป็นห่วงนะครับพี่เต็นคุณผู้ชม
สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องเกี่ยวกับคดีความ
เพราะคุณทักษิณยังมีคดีอีกสามคดี
แล้วก็ระยะเวลาการต้องโทษจำคุกอีกประมาณสิบปี
ภาคประชาชนเขากังวลและห่วงใยเรื่องนี้แหละครับ
ก็เลยฝากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรมกับ
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรด้วยนะ
ส่วนอดีตนายกอีกหนึ่งคนน้องสาวคุณทักษิณก็คือคุณยิ่งลักษณ์
ชาวบ้านบอกว่าถ้าเดินทางกลับมาพร้อมกันได้
คนเสื้อแดงจะดีใจและยินดีมาก
อีกหนึ่งคนครับเจ๊อ้อยโคราช
คุณแสนสุกเติมศรีศุกร์อายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านเจ๊อ้อยเฉาก๊วยโบราณโคราช
ร้านนี้ครับแฟนคลับเลย
เขาบอกว่าเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อย
สมัยที่อดีตนายกทักษิณเป็นนายก
เดินทางนั่งรถไฟมามาโคราช
มาชิม เฉาก๊วยโชว์รูปให้ดูแบบนี้ฮะ นี่ ค่ะ
ชี้ให้ดูนี่มีโอบกอดด้วย
เขาบอกว่าตอนนั้นที่คุณทักษิณมาชิมเฉาก๊วยเนี่ย
แล้วบอกว่าอร่อยใจเจ๊ฟูมาก
ดีใจมากประทับใจทุกครั้งเลย
เดินทางมาโคราชทีไรจะไปต้อนรับเสมอ

และต้องลีภัยไปต่างบ้านต่างเมือง
แต่ตัวเองเนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยมทุกปี
แล้วติดต่อทางโทรศัพท์หรือว่าทางโซเชียลมาโดยตลอด
นี่นะฮะบรรยากาศในร้านเจ๊ก็จะมีรูป
อดีตนายกทั้งคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เยอะมาก
วันที่ สิบ สิงหานี้อดีตนายกทักษิณจะกลับเมืองไทย
เจ๊อ้อยบอกตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะมารอที่ดอนเมือง
ตั้งแต่เก้าสิงหาเลยครับมาก่อนล่วงหน้าเลยครับ
ตื่นเต้นค่ะ อยากให้ท่านกลับมามาอยู่กับลูกกับหลาน
ตามที่ท่านปรารถนาไว้
แล้วเออเผื่อ เพื่อไทยได้เป็นนายกเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ
เราก็จะได้เออลืมตาอ้าปากเศรษฐกิจก็จะดี
คาดว่านะคะเพราะว่าเจ้น่ะเคยอยู่
ตอนที่ว่าเพื่อไทยได้เป็นนายกอะ
ค้าขายอะไรโอ้ยเจริญคิดอะไรก็ได้ เอาอะไรก็ได้หมด
พอท่านจากพอท่านไปแล้วนะโอ้ย
เป็นหนี้เขาพี่เลยไม่อยากเบาอยากให้กลับมากลับมาเร็ว
เร็ว นี่แหละค่ะก็บรรดาคนเสื้อแดงตอนนี้ก็มีความคึกคักมีความเคลื่อนไหวนะคะ
อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะอันนี้อยู่ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
เขาบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงในกรุงเทพมหานครห้าสิบเขต
นะคะรวมตัวกันที่พักเพื่อไทย
วันนี้ไปเห็นไหมคะถือป้ายแต่ละเขตแต่ละเขต
ไปแถลงการให้กำลังใจในแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็จับตามองนะคะ
เขาบอกคนเสื้อแดงกอทมทั้งห้าสิบเขตเชื่อมั่นว่าหัวหน้าพักเพื่อไทย

แล้วทางกลุ่มก็ขอสนับสนุนทุกการตัดสินใจของหัวหน้าพัก
ให้พาประเทศพ้นสถานการณ์นี้ไปได้
แล้วนี่เอาไปด้วยค่ะข้าวต้มมัดคุณผู้ชม
ตัวแทนคนแสอแดงก็เอาข้าวต้มมัดไปแล้วบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกที่เพื่อไทยเจอบททดสอบนะคะ
ทดสอบมาแล้วหลายครั้งก็เชื่อมั่นนะคะ
พักเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ได้สำเร็จ
ก็ขอให้ทำให้ได้นะคะ
หรือเข้าร่วมกับพักการเมืองอื่นก็ตามนะคะ
ทางกลุ่มมองว่าประเทศเสียหายไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
จำเป็นต้องมีผู้นำที่ฝ่าวิกฤตให้ได้โดยเร็ว
แม้ว่าประชาชนบางกลุ่มอาจไม่พอใจ

วันนี้ก็จะมีคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรองเลขาธิการพรรค
มารับหนังสือมาฟังแถลงการนะคะ
ก็นอกจากแถลงการแล้วก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ
ก็เอาข้าวต้มมัดไปด้วยนะคะ
แล้วก็การทำงานนะคะทางรองเลขาธิการพัก
ก็บอกว่ายังยึดมั่นในหลักการและหลักความเป็นประชาธิป
ไตยค่ะ ขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่ยืนเคียงข้างกันมาเป็นกำลังใจให้กันมาก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับก็เราผมจะ
รับข้อเสนอและก็แถลงการณ์ของพี่น้องเสื้อแดงครับ
มันเข้าสู่คณะเจรจาเพื่อพิจารณาอย่างรอบ
ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
หลังจากที่รับมอบเอกสารฟังแถลงการเรียบร้อยแล้ว
ทางกลุ่มก็เอาข้าวต้มมัดขึ้นมาค่ะ
คือเขาก็มีสัญลักษณ์ของเขานะคะ
บอกว่าข้าวต้มมัดเนี่ยมันต้องแยกออกจากกันถึงจะอยู่รอด
แล้วก็ข้าวต้มมัดวันนี้มันก็มีทั้งไส้กล้วยและไส้ถั่ว
มันมีสองไส้ ไส้กล้วยด้วยไส้ถั่วด้วย อ๋อมีสองไส้ ครับ
ก็มีความหมายนะคะเขาบอกว่า
มันหมายถึงว่าสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้
มันจะมีการแจกกล้วยมากขึ้นค่ะ
ส่วนข้าวต้มมัดไส้ถั่วก็หมายความว่า
พรรคเพื่อไทยอาจจะเจอกับการแทรกแซงจากพรรคร่วมเดิม
เพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจและตั้งรัฐบาลให้ได้นั่นเองนะคะนี่ค่ะ

เห็นท่าทีของคนเสื้อแดงทั้งกรุงเทพแล้วก็โซนอีสานไปแล้ว
เดี๋ยวเหลี่ยมมุมอื่นมีให้ติดตาม